ไปดูปฏิบัติการของตำรวจนะคะปราบปรามการค้ามนุษย์
อันนี้เป็นปฏิบัติการที่เขาเรียกกันว่าปฏิบัติการดาวลูกไก่คุณผู้ชมค่ะ
ก็ปรากฏว่าไปปราบรามแก๊งที่พาเยาวชนไปขายบริการผ่านทางทวิตเตอร์
สิ่งที่มันน่าตกใจค่ะก็คือว่าหนึ่งในกลุ่มคนที่จัดหาคือกลุ่มแม่เล้าเรียกง่ายเนี่ย
เป็นแม่แท้ของเหยื่อ โอ้โหจัดส่งลูกสาวไปขายบริการคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะ วันนี้ตำรวจควบคุมตัวนางสาวถิตพัฒน์หรือว่าไอซ์นะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งที่สระบุรีค่ะ
ยึดมือถือสมุดบัญชีธนาคารถุงยางอนามัยรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ปฏิบัติการดาวลูกไก่เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจพบข้อมูล
การเปิดกลุ่มค้าบริการทางเพศของเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ก็มีข้อมูลของผู้เสียหายด้วยนะคะ
แล้วก็มีข้อมูลของไอซ์นี่แหละที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน
ระหว่างผู้ค้ากับผู้ซื้อก็คือเป็นธุระจัดหานะคะ

บอกว่าเขาเป็นบุคคลตามหมายจับแต่เขาไม่ได้เป็นธุระจัดหา
คนที่ทำหน้าที่เป็นธุระจัดหาคือแม่แท้ของผู้เสียหายค่ะ

จะเอาเราไปโพสต์ลงแล้วก็เออเขาก็จะทักมาว่ามีลูกค้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มีเด็ก

กันบ้างไหม บังคับเขาไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะเพราะว่าอยู่กันแบบเป็นก็

เขาก็หาให้กินเลี้ยงเหมือนเป็นครอบครัว
ไม่มีแบบว่ากักขังเหนียวอะไรเหมือนแม่เรา
สมัยโบราณมันมันหมดยุคแล้วค่ะ
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความสมัครใจ
คุณอยากทำคุณทำคุณไม่ทำก็เรื่องของคุณ

ตำรวจไปควบคุมตัวผู้ต้องหาได้อีกหนึ่งราย
จังหวัดสระบุรีก็คือนางสาวนาริสา
หรือว่าน้องนามสมมุตินะคะอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ก็ถูกหมายสารคุมตัวได้ที่อำเภอเสาให้
รายนี้รับสารภาพค่ะ
ส่วนแม่ของเด็กที่เป็นอีกคนนึงนะคะ
ที่ถูกไอซ์เนี่ย
ซัดทอดมาตำรวจคุมตัวได้เช่นกันค่ะที่จังหวัดเชียงราย
ทราบชื่อก็คือนางสาวนา นามสมมุติเช่นกันอายุ สี่สิบเก้า ปี
ก็นำไปบันทึกจับกลุ่มที่สถานีตำรวจ
แล้วก็อยู่ระหว่างนำตัวกลับมาดำเนินคดีที่สระบุรีค่ะ
ขายจำหน่ายพามาจากหรือส่งไปยังที่ใดจะให้อยู่อาศัยรับไว้ซึ่งบุคคลใดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากการค้าประเวณีนะครับ ความผิดตามปรากฏท้ายหมายจับ นะนางสาวนาลีอุณภาคนะครับพี่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่เจ็ดตำบลโพนทองอำเภอเสนานิคม จังหวัดอำนาจเจริญนะครับยืนยันเป็นบุคคลตามหมายจับ ยืนยันว่าเป็นบุคคลตามหมายจับโอเคครับผม แต่ว่าไม่ตรงตรงที่ว่า คือเรื่องนี้มันก็น่าสลดอยู่แล้วนะคะ
หลอกเด็กมาขายบริการนะคะ
แต่ความน่าสลดยิ่งกว่าก็คือว่า
หนึ่งในแม่เล้าก็คือ
เป็นแม่ของเหยื่อนะคะ
ตำรวจเนี่ยเขาก็ไปเจอเยาวชนสามราย

คือเขาไปเจอเยาวชนสามรายค้าบริการทางเพศผ่านทวิตเตอร์
สืบไปสืบมาพบว่าแม่แท้ของหนึ่งในสามเนี่ย
เหยื่อทุกคนเลยมาเปิดห้องพักที่สระบุรี
บอกว่าเอามาทำงานขายของออนไลน์กันอืม

พอมาถึงเนี่ยพาไปหาลูกค้าตามโรงแรมต่าง
แล้วหักค่าบริการครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท

มีแต่การขายบริการรวมถึงลูกของตัวเองด้วยนะคะ
เจ้าของห้องเช่าที่เกิดเหตุตรงนี้ยอมรับบอกว่าที่ผ่านมา
ก็สงสัยในพฤติกรรมของทั้งแม่
แล้วก็ทั้งเยาวชนกลุ่มนี้ว่าทำมาหากินอะไรกัน
จะมากระจ่างในวันนี้เองค่ะ
ซ้อนสามกันปกติจ้ะ แล้วก็เห็นมีทำอาหารกินในห้องเสียงดังพอสมควรก็ปรับปรามอยู่บ้างให้เสียงให้เบาๆเสียงอยู่จ้ะ ค่ะ ความสัมพันธ์ของแม่ลูกเขาดูปกติเหมือนแม่ลูกทั่วไปไหมคะ เหมือนทั่วไปไหมแม่อยู่ชั้นบนห้องสิบสี่ลูกอยู่ชั้นหนึ่งคน
อยู่ใช่แต่เด็กจะอยู่ด้วยกันประมาณสามคนจะอยู่ที่ห้องหนึ่งจ้ะ โอ้โหอยู่กันคนละชั้น เลย นะคะ แล้วเหมือนไม่มีความ สัมพันธ์กันเลยดูเรื่อง กระดาน ออนไลน์ ในสื่อโซเชียลนะครับพบว่าครับ
อยู่กันคนละชั้นแล้วก็ลูกก็ไปทำงานแม่ก็หักหัวคิว
ภูมิครับการปคมบอกว่าเยาวชนผู้เสียหายตอนนี้
จิตใจค่อนข้างบอบช้ำเลยค่ะ
ก็ต้องส่งไปที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

ส่วนผู้ต้องหาที่เป็น ธุระจัดหา ทั้งแม่ เด็กแล้วก็ คนอื่นๆเนี่ยการดูเรื่องพนัน ออนไลน์ในกลุ่มค
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์นะคะ
โดยเป็น ธุระจัดหาแก่บุคคลอายุไม่ เกิน สิบห้าปี ชื่อว่า ละ มูแน่เนี่ย
ร่วมกันเป็นธุระจัดหาเพื่อการค้าประเวณี
และร่วมกัน ล่อลวง บุคคลอื่นไป เพื่อการอนาจารค่ะเป็นสินค้า ออนไลน์ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยตอน